คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นประเด็นร้อนคุณผู้ชมร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ
เรื่องของการเปลี่ยนป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
เรื่องนี้ในโลกออนไลน์โอ้โหร้อนมากพี่อุ๋ยมิ้วไปอ่านคอมเมนต์บางซื่อซื่อแน่นะวิ

มิวไม่ได้พูดเองนะมิวไปอ่านคอมเมนต์ในโลกออนไลน์นะคะประเด็นหลักๆพูดกันง่ายๆก็คือไอ้งบสามสิบสามล้านบาทเนี่ยมันแพงไปไหม

แล้วเวลาเปลี่ยนก็คือต้องถอดป้ายเดิมออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่
แต่สามสิบสามล้านบาทเนี่ยกับแค่การเปลี่ยนป้ายชื่อสถานีเนี่ยมันแพงไปไหม

เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ

เปิดเอกสารรอฟทว่าจ้างเอกชนเปลี่ยนป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อ
เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ตั้งงบประมาณไว้ สามสิบสี่ ล้านบาทถ้วน
เป็นการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง

ประกาศผู้ชนะการเสนอราคาเมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพัน
วงเงินสัญญา สามสิบสามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท สามสิบเก้า สตางค์
ขออนุญาตอ่านแบบละเอียดแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เนื้องานมันคืออะไรไอ้งบสามสิบสามล้านกว่าบาท
ก็คือตามทำป้ายชื่อนะคะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ครับ

เนื่องจากว่าเอกสารจัดซื้อจัดจ้างในระบบไม่มีใบปริมาณงานหรือปรสี่
ไม่มีแบบไม่มีอะไรเลย
ก็เลยสงสัยไงว่ารายละเอียดในการใช้จ่ายแต่ละรายการเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง อืม
ทีนี้ค่ะเว็บไซต์การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรอฟทบอกว่า

เหตุผลก็คือมีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่หน่วยงานกำหนดนะคะ
ทีนี้ค่ะ ป้ายเดิมใช่ไหมสถานีกลางบางซื่อคุณผู้ชมลองดูหน่อย
พยัญชนะไทยสระวรรณยุกต์เนี่ยนะคะรวมแล้วสิบหกตัว ข้อความภาษาอังกฤษรวมแล้วสิบเก้าตัวต้องถอดออกนะคะ ถอดออกเปลี่ยนใหม่ อันนี้ของเดิม

ของใหม่ที่จะใส่เข้าไปใหม่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ใช้พยัญชนะไทยสระวรรณยุกต์เนี่ย ยี่สิบสี่ ตัว มากขึ้นกว่าเดิม อ่า
ชื่อภาษาอังกฤษ สามสิบเอ็ด ตัว มีโลโก้อีกหนึ่งตัว รวมแล้ว ห้าสิบหก ตัวต่อหนึ่งด้านนะคะ
ถ้าคิดแค่ด้านเดียวเนี่ยจะเท่ากับตัวละ ห้าแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบหกบาทห้าสิบสี่สตางค์
แต่ไม่ได้ทำแค่ด้านเดียวคุณผู้ชมคะจะมีสองด้านนะคะ
ดังนั้นสองด้านรวมแล้วก็จะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองตัวอักษร ครับ
ทีนี้ก็ต้องหารใหม่ หนึ่งร้อยสิบสอง ตัวอักษรถ้างบ สามสิบสาม ล้านกว่าบาทก็เท่ากับตัวอักษรหนึ่งเนี่ย
บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์
เอาสถานีไว้ไม่ได้เหรอคุณเขียนมาสอน ผมตังค์ไม่พอผมเอา เอาแต่ตัวอื่นแต่สถานีคงไว้ได้ไหม ค่ะ
แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยค่ะพี่อุ๋ยค่ะเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ถอดออก
แล้วใส่แปะไปใหม่ง่ายมันต้องลื้อไอ้กระจกด้านหลังกระจกก็เป็นกระจกพิเศษมันต้องทำใหม่
ไอ้โครงเหล็กที่ยึดกับกระจกด้านหลังที่มีชื่อสถานีแปะไว้อีกอย่างนี้ค่ะ
มันก็ต้องแบบแก้ไขใหม่ไม่ใช่แค่ถอดแปะ
คือตัวอักษรภาษาไทยตัวหนึ่งก็สูงสามเมตรอะ ใช่แล้วมันมีน้ำหนักเยอะด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
ศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งการให้ประหลัดกระทรวงคมนาคมตรวจสอบ
ตั้งแต่สองมกราคมนะคะรู้ผลภายในเจ็ดวันถ้าผิดจะดำเนินการทันที
แต่เท่าที่รู้รัฐมนตรีบอกว่ามันป้ายใหญ่นะป้ายพิเศษนะ
มันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงนะแต่เดี๋ยวตรวจสอบให้ไม่ต้องกังวล
มีสตงมีอะไรอยู่อย่าไปกลัวเลยเรื่องแบบนี้นะครับทำอะไรไม่ได้หรอก ผิดก็คือผิดอยู่แล้ว ถ้าถูก
ถอดแล้วก็ไปแปะใหม่มันมีรายละเอียดอีกหลายอย่างแล้วก็เรื่องของวิธี
เฉพาะเจาะจงอันนี้ที่เป็นประเด็นเขาบอกว่าต้องใช้วิธีนี้เพราะว่าเป็น

บอกตั้งกรรมการสอบให้ได้ผลภายในเจ็ดวันใช่ไหม ใช่ค่ะ

เดี๋ยวเรารายงานให้อีกครั้งนะครับทุกผู้ชมครับ